ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่มีเรื่องหลอนมาให้ดูกันอีกแล้ว
ครอบครัวหนึ่งที่โคราชนะครับถ่ายรูปหน้าโรงศพของญาติในงานศพ
แล้วมีคนนี่ไปเห็นมือนี้ เดี๋ยวให้ดูภาพฉบับต้นฉบับก่อนนะฮะ
จะได้เห็นว่าภาพต้นฉบับเนี่ยเป็นยังไงก่อนจะเห็นมือนี้นี่เห็นไหมฮะ
คือเขาถ่ายรูปกันอยู่มีผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังนะฮะ
มีน้องอีกคนนึงแล้วก็มีน้องคนเล็กนั่งอยู่ข้างหน้า
ซึ่งเขาบอกเอ๊ะ มือใครที่สอดเข้ามา ที่ใต้แขนของน้องเสื้อสีชมพูที่นั่งอยู่ข้างหน้า
จะบอกว่าเป็นมือผู้ชายที่อยู่ข้างหลังแต่ด้วยความที่นิ้วสีของมือ
มันไม่เหมือนกันเลย มันสี ดำดำคล้ำๆนี่เห็นไหม เออนี่ฮะ เนี่ย นี่
เอาแน่นอนว่าคนก็คิดไปว่าเอ๊ะ หรือว่า
แต่จังหวะมือก็น่าจะสอดมาช่วงรักแร้น้องตรงนี้พอดีนะคะ ถ้าคน ใช่

แต่ทำไมสีไม่เหมือนใช่ไหมฮะนี่นะ
ช่วงค่ำนะครับวัดยางน้อยในพื้นที่ตะบนบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นงานศพของช่างต้อนะช่างต้อชื่อนายนพรัชพัฒน์ใหม่อายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
พอครอบครัวนี้เข้ามาถ่ายรูปที่หน้าโรงศพนะครับก็เหมือนกับเวลาที่ไปงานศพทั่วไป
มาดูภาพตอนหลังเนี่ยมีคนสังเกตมืออะไรเนี่ยมา กอดอยู่เข้ามาที่ใต้แขนของเด็กผู้หญิงข้างหน้านะฮะ
ที่เสื้อสีชมพูนะครับซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของคนในหมู่บ้าน
หลายคนบอกมือผู้ตายแน่มือช่างต้อเพราะช่างต้อเนี่ยเขาชอบหยอกล้อเล่นกับเด็กผู้หญิงคนนี้
เขาสนิทกัน พอเห็นน้องผู้หญิงคนนี้มางานศพตัวเอง ก็เลยมากอดมาเล่นด้วยหรือเปล่า
อย่างนี้เลยนะฮะเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับน้องขนุนนะอายุห้าขวบนะครับเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ในภาพ
ถามน้องขนุนและคุณพ่อคุณแม่อนุญาตให้พูดให้คุยด้วยนะครับ
น้องขนุนบอกว่าตัวน้องก็คิดว่าเป็นมือช่างต้อมาแห่เล่นหรือเปล่า
เพราะว่าเล่นด้วยกันบ่อยถามหนูกลัวไหมน้องขนุนบอกไม่กลัว
คิดว่าช่างต้อมากอดจริง
ช่างต้อใช่ไหม ช่างต้อเขาเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ค่ะ เขาเสียไปแล้วค่ะ อืม คิดแต่ว่าน้องขนุนก็สนิทกับ
ทางต้อใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
คิดว่าช่างต้อยมาหาหนูใช่ไหม

คุณยายก็บอกนะครับบอกว่าช่างต้อนี่เขาก็สนิทกับที่บ้านทั้งบ้านแล้วฮะ

ตอนมีชีวิตอยู่ก็มากินข้าวด้วยกันเป็นประจำนะครับ
พอเห็นภาพแล้วก็ไปทำบุญรดน้ำอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้กับช่างต้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เกรงว่าช่างต้อเนี่ยอาจจะห่วงหลานสาวหรือเปล่าที่เขาสนิทกัน

เคยอยู่เคยกินด้วยกัน
เป็นเขาเป็นลูกเป็นหลานก็นับถือเป็นลูกเป็นหลานไง

บางทีก็มานั่งกินกันอยู่นี่เราก็กลับบ้านสามสี่ทุ่มก็กลับบ้านไปนอน
เราก็เลยลองทำภาพเปรียบเทียบนะฮะ
ภาพมือของช่างต้อ ตอนที่ช่างต้อรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนที่มีอาการทางเล่นเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ
กับภาพที่มา โอบอยู่ที่เนี่ยฮะ ที่แขนของน้องขนุนนะครับ
ชาวบ้านก็บอกเออสีก็คล้ายกันอีก

นะมันเกิดขึ้นได้สองอย่างคือกล้องมือถือที่ถ่ายมันเออเรอหรือเปล่า

หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมือของพ่อของเด็กนั่นแหละ
อาจจะไปทำอะไรมาแล้วมือเลอะหรือเปล่า
พอเนี่ยมาโอบกอดลูกสาวไว้สีมันเลยเป็นคนละสีกับที่แขน

มีเด็กอันนี้นะครับ

ก็หลายคนก็บอกทางหลักวิทยาศาสตร์นั่นแหละมั้ง นะคะ